ข่าวต่อไปนี้อยากให้ฟังกันดีทุกเพศทุกวัยทุกสายอาชีพเลย
ที่ฉันอ่านเองยังรู้สึกหวั่นเองเลย
ใครชอบเล่นเกมในมือถือยกมือขึ้น
นี่แล้วใครเล่นไปชาร์จไป
คุณผู้ชมระวังให้ดีที่ชัยภูมิหนุ่มวัยสิบแปดปี
ติดเล่นเกมออนไลน์ก็เล่นเป็นปกติแหละ
แต่ว่าเสียบชาร์จไปด้วยไงเพราะมันกินแบต
ปรากฏว่าตื่นเช้ามาอีกทีเป็นศพไปแล้วนะคะ
มือข้างหนึ่งเนี่ยพาดอยู่ที่ปลั๊กไฟด้วย
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟช็อตเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสพอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
พร้อมกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่เลยนะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุ
พบศพนายสุธีเสมาเพชรวัยสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในชุดนอนยังอยู่ในผ้าห่มอยู่เลยค่ะ
แล้วมือขวาเนี่ยพาดอยู่กับปลั๊กไฟมีสายชาร์จมือถือเสียบไว้ด้วย
ลุงของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อกลางดึกวันที่ยี่สิบห้ากันยายนจังหวะจะเข้านอน
ได้ยินเสียงผู้ตายร้อง
แต่ก็คิดว่าเล่นเกมออนไลน์ปกติไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้

ญาติเองไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
แล้วก็มอบศพให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

เสียบชาร์จแล้วเล่นไว้หนึ่งแบตเสื่อมเร็ว
และสองมันมีโอกาสถ้าเกิดไฟรั่วถ้าสายชาร์จไม่ได้มาตรฐานเนี่ย

ดิฉันเคยเป็นจนเครื่องมันแฮงอันนี้โชคดีมันไม่ได้ระเบิดนะ
เอาไปถามเจ้าหน้าที่เอ๊ะทำไมอยู่ดีมันดับไป
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าการที่กระแสมันเข้าเครื่อง
แล้วเราใช้โทรศัพท์ด้วยคือมันทำให้จ่ายกระแสออก

เข้าทางหนึ่งออกมันมีโอกาสทำให้เครื่องเสียได้
แล้วดีไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบในข่าวนะคะ